หลายคนจับตามองถึงกรณีที่พี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มณเดชน์
มีการซื้อตุ๊กตาน่ารักที่เป็นลูกหมูให้กับน้องสาวคนสวยอย่างยายาอุรัสยา
หลายคนก็เลยจับตามองว่าอาจจะเป็นตุ๊กตาที่สื่อแทนใจหรือเปล่าค่ะ
โดยหนุ่มณเดชน์เผยว่าไม่ได้เป็นตุ๊กตาแทนใจและก็ไม่ได้ตั้งชื่อเรียกให้เป็นพิเศษด้วย
เห็นว่าน่ารักจึงซื้อมาฝากน้องสาวคนสนิทก็เท่านั้นเองค่ะ ส่วนแหวนที่เจ้าตัวใส่อยู่นั้นก็ซื้อมาจากต่างประเทศ
และก็ใส่เพียงคนเดียวไม่ใช่แหวนคู่ของกันและกันแน่นอน
ก็ไม่ไม่เชิงตุ๊กตาคู่อะครับก็จริงๆก็ ไปเดินมานั้นไปเดินที่ที่ห้าง
ห้างหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไปซื้อไปกินร้านอาหารของเพื่อนครับผมแล้วทีนี้ก็เดินไปเจอไอ้ตุ๊กตาพวกนี้มีเยอะมากเลย
มีทั้งงูมีทั้งหมาทั้งแมวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นหมูตัวนี้มันสองตัวนี้มันน่ารักดี
มีตัวใหญ่กับตัวเล็กอะไรอย่างนี้ก็เลยเออ ซื้อมาฝากน้องตัวนึงอะไรอย่างนี้
ส่วนผมก็มีตัวใหญ่ที่เอาไว้หนุนหลังเวลานั่งรถนานผู้หญิงที่สนิทที่สุดก็น้องอะครับผม
แล้วบางทีเราเห็นอะไรอย่างนี้เราก็ซื้อฝากก็เหมือนไปต่างประเทศก็ซื้อของฝากกันอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็ธรรมดาไม่ใช่ก็คงไม่ติดไปตลอดมั้งครับเพราะน้องก็คงจะแบบเอาไว้แบบที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
ผมผมใส่คนเดียวไงไอ้แหวนที่คนเห็นอันนั้นคือของผมคนเดียว